ท่านผู้ชมครับบ้านวัดโรงเรียนชุมชนที่ต้องอยู่ใกล้กัน
แล้วก็อยู่ด้วยกันล่าสุดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชายนาฏ
มีหนุ่มคนหนึ่งเขาบุกไปถึงวัดบอกโอ้โหหลวงพ่อ
เปิดเพลงเบาเบาหน่อยได้ไหม เพลงมันสะเทือนเหลือเกินเบสเนี่ย ค่ะ
ดังจนแบบกระจกบ้านจะแตกอยู่แล้วไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
มีคำถามคือคือมันมันต้องเปิดเบสดัง ๆ เพื่อปลุกพระหรือยังไง ก็แล้วแต่ แล้วแต่เพราะพระมันหลายคน พระหลายคนบางคนหูตึง
แล้วไปปลุก ก็เราเอาเครื่องไปวัดตรงนู้นสิแล้วเมื่อเครื่องวัดตรงนี้มันต่าง
ต้องทำไม่ดี แน่นเกินไปหรือหลวมเกินไป อ้าวลองไหมนี่ก็ก่อสร้างเฮ้ยเฮ้ย กูจบก่อสร้างมาเหมือนกัน เอาไหมเล่าผมซื้อหูฟังให้ไหม

โกโซบิ๊กไปกันใหญ่เลย

คือชาวบ้านผู้ชายที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาเข้ามาที่สาราวัดนะตีสี่ตีห้าเลยวันพระนะ
เพราะว่าที่วัดเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังมาก
ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเมื่อสักครู่นี้มันเหมือนเพลงลูกทุ่งอะ
เขาบอกเบสมันดังจนแบบบ้านเขาสะเทือนกระจกจะแตกเนี่ย
นี่หลวงพ่อบอกนี่ทำงานก่อสร้างเคยทำงานก่อสร้างมา

ถามเอาแล้วทำไมแบบตีละครั้งไม่ได้เหรอจะปลุกพระเนี่ย
ให้ตื่นเช้ามาทำวัดหรือออกบินทบาทตีระคังไม่ได้เหรอ
หลวงพ่อบอกแม่พระบางรูปท่านก็หูตึง

โอ้โหนี่ฮะทุกผู้ชมครับเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือนะฮะ
ฝั่งพระก็บอกแค่วันพระวันเดียวมันอะไรกันนักกันหนา
เปิดแค่ช่วงวันพระวันเดียวถึงวันพระทีก็เปิดทีนะ
แต่ว่าคนที่ถ่ายคลิปบอกโอ้โหก็ทุกวันพระเนี่ยเพลงมันเสียงดังอะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่เพลงไม่ใช่เสียงธรรมะด้วยนะ

อ่านี่ครับมันตีระคังแทนไม่ได้เหรอมันเปิดจนแบบเบสนี่กระหึ่มไปเลย
ตีสี่ตีห้านอนไม่ได้เลยกระจกบ้านจะแตกอยู่แล้ว
เถียงไปเถียงมาพระท่านบอกเอาอย่างนี้ไปเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเลย
มาวัดค่าระดับเสียงไปเลยดีกว่าว่ามันเกินกว่ามาตรฐานหรือเปล่า
อ้าวนี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือเราลงพื้นที่ไปนะครับไปที่วัดแห่งนี้เลยอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะฮะ
วัดกรุณานะครับตะบนบางหลวงอำเภอสัพพยานะครับ ไปพบคนเปิดเครื่องเสียงเลยนะฮะนี่ฮะ
คนเปิดเครื่องเสียงของวัดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ เขาบอกว่าเขาเปิดแบบนี้มานานแล้วนะฮะไม่เคยมีปัญหานะทุกวันพระเปิดแบบนี้
ชาวบ้านคนอื่นเนี่ยเข้าใจดีนะแต่ไม่เป็นไร ถ้ามีคนเดือดร้อนเดี๋ยวจะเบาลงให้ หรือไม่ก็ไม่เปิดเลยก็ได้นะ แต่เขาก็
ท่านนี้ท่านค่อนข้างมีอารมณ์ฉุนเฉียวหน่อย
นี่อาจจะใช้คำพูดไม่เหมาะสมบ้างเพราะว่าท่านเคยผ่านการผ่าตัดสมองมาก่อน

นี่ฮะพระสมชายหลวงพ่อที่อยู่ในคลิปนะครับ
เราก็ไปถามหลวงพ่อบอกว่าโอ้โหก็ผู้ชายในคลิปอะ
พอหนุ่มในคลิปมาถึงวัดเนี่ยมาพูดจาตะคอกก่อนกระโชกโฮกห้าก่อน
จี้ถามเรื่องเปิดเพลงหาว่าทำให้กระจกบ้านเขาร้าว
ท่านก็บอกไปตามเหตุผลว่าเสียงแค่นี้กระจกไม่ร้าวหรอกท่านเคยทำงานก่อสร้างมาก่อน
แต่ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้เบาลงก็แล้วกัน
ล้าวไปแล้วแต่ไม่ได้พูดคำว่าแตกแต่ล้าว แต่เขาก็มาพูด น้ำเสียงใส่อารมณ์ขึ้นมา
ว่าเปิดดังอย่างนี้กระจกบ้านผมล้าว แตกล้าวไปแล้วแต่ไม่ได้พูดคำว่าแตกแต่ล้าว

เพราะตัวผมเองผมก็เรียนก่อสร้างมาเหมือนกัน
เสียงไฟเสียงเครื่องเครื่องเสียงแบบนี้มันทำให้ถึงกระจกร้าวก็

เราไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลย
เคเดี๋ยวต่อไปเครื่องไฟจะให้เบาเสียง
และให้ไม่ให้เสียงไปรบกวนข้างนอก
เอาเป็นว่าทางวัดก็บอกว่าเดี๋ยวจะเบาเสียงให้ก็แล้วกัน

ก็ทุกวันพระที่วัดก็เปิดนั่นแหละนะ
แต่หลังอื่นเขาบอกเขาก็ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนอะไร
แต่หลังผู้ชายเจ้าของในคลิปเขาอาจจะบ้านอยู่ใกล้กว่า

หนึ่งก็คือก็ต้องเปลี่ยนไปเปิดเพลงธรรมะแทน
เสียงบรรยายทำเออมันจะได้สนอหูหน่อย
อาจจะลดให้มันเบาลงหน่อยถ้อยอาศัยกัน